คุณผู้ชมคะขยับมาอัปเดตหนุ่มคนนี้กันหน่อย
เราไม่ได้อยากรู้เรื่องเขาเท่าไหร่แต่เราอยาก

ขอคว้าตัวมาถามกันนิดนึง
นิกกี้ก็เมาเลยจ้ะว่าแหมแจ๊คเนี่ย

เขาไม่ได้คอนเทนต์เขาพูดจริงนี่เขาให้สัมภาษณ์เลยเธอ

หนุ่มแจ๊คเนี่ยเขามีของดี
มันต้องมีเหตุผลมันต้องมีที่มาสิ
เฮ้ยแล้วมันอะไรยังไงไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิคะ

พี่เซฟานหล่อน่ารัก ยังไม่มีใครโฟกัสนิกกี้เลย
สงสารนิกกี้เออ เออก็เคลียร์เรื่องเพื่อนกันไปแล้วแหละ
ลายนั้นเขามีแฟนใหม่แต่ตัวนิกกี้เองล่ะมีเรื่องราวของแฟนเก่านะจ๊ะ
คนเก่าที่ว่าเนี่ยไม่ใช่สาวก้อยนะอันนั้นเขาเคลียร์กันไปจบ
ใช่ค่ะแต่เป็นสาวคนก่อนนู้นที่ไปทำคอนเทนต์ด้วยกัน
แล้วไปประกาศใช่คนนี้น้องเดีย

มีคนติดต่อเข้ามาขอซื้อเพียบเลย
งานนี้นิกกี้เนี่ยต้องรีบแก้ตัวเลยว่า
ได้โปรดอย่าเชื่ออะไรในตัวผมเลยครับ
บางเรื่องพูดไปก็ไม่ได้คิด

เออเขาพูดเล่นคือขายบ้านขายรถเนี่ย

เออก็ทำเอารับสายกันแทบไม่ทันกันเลยทีเดียว
เดี๋ยวลองไปฟังคำแก้ตัวของเขากันหน่อยค่ะ

อ่าเต้นรถมาทักมาขอซื้อรถ
แล้วขับรถไปล้างหน้าหมู่บ้าน
พี่ที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันเขาก็เดินมาถาม
ว่าจะขายเหรอ ขายเท่าไหร่

ยังยังพี่ถ้าเขาให้กำไรขายนะ
แต่ไอ้นี่พูดถ้ารถขายเลยตอนนี้

คุณเบียร์ใบหยกมาขอซื้อเฟอร์ลาลี่นิกกี้อยู่

เออแป๊บนึงเชอรี่ช่วยแปลหน่อย

พี่ฟังไม่ทันน้องเออ

เนี่ยแล้วทุกคำพูดของนิกกี้ก็คือ

ถามนิกกี้เขาไม่ได้แบบเดือดร้อนเรื่องเงินอะไร
เขาก็ทำมาหากินเงินเขารับทรัพย์ทุกวีทุกวัน

ก็เลยต่างคนต่างมาขอตัดราคากันยกใหญ่เลย